ว่าวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะนำมาแจกจ่ายก็คือความอร่อย
ใครชอบทานไตปลาแห้งบ้าง

จะเข้มข้นมันจะเผ็ดร้อนจัดจ้านถึงเครื่องถึงพริกถึงแกง
มันเป็นแบบฉบับของคนปักใต้ขนาดแท้
ถ้าเกิดว่ากินกับข้าวสวยร้อนแล้วก็ผักสดนะ
คุณผู้ชมอร่อยเด็ดไม่ต้องพูดร้อยจังหู

รอยแรงรอยจากงูนี่
มาเปิดสูตรเด็ดความอร่อยของน้ำพริกไตปลาแห้งกันค่ะ
นี่คือที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
ไม่ต้องลงถึงปักใต้ก็มีไตปลาแห้งอร่อยให้กิน
เจ้าของสูตรคือพี่ปริยาเรี่ยวเจริญหรือว่าพี่พึ่ง
ก่อนอื่นนี่คุณขอเตรียมของกันก่อนนะคะ
ก็จะต้องมีปลาทูนึ่งมะกรูดคาตะไคร้ขมิ้นหอมแดงกระเทียมกะปิพริกขี้หนูแห้งและพริกไทย โอ้เยอะ
เครื่องแน่นแบบนี้เตรียมให้ครบนะจะได้อร่อยนะจ๊ะ
วิธีการทำก็เริ่มจากนำผิวมะกรูดค่ะตะไคร้ขมิ้นหั่นซอย
แล้วก็นำไปโคลกรวมกับหอมแดง
เอาดีคุณผู้ชมเขาจดสูตรอยู่
กระเทียมกะปิพริกขี้หนูแห้งแล้วก็พริกไทยนะ
โขลกรวมกันจนละเอียดเลยจากนั้นก็นำไปผัดกับน้ำมันพืช
ให้มีกลิ่นหอมนะคะผัดแล้วก็ตามด้วยตะไคร้ใบมะกรูดซอยคลุกเคล้าให้ทั่วกันแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วก็ใส่เนื้อปลาทูต้องเป็นปลาทูแม่กลองด้วย
หน้างอคอหัก ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ลงไปผัดนะ
หลังจากนั้นก็ใส่น้ำไตปลาต้มสุกลงไปเพื่อเพิ่มอรรถรสความเป็นไตปลา ครับ
ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนมีกลิ่นหอมสามบ้านแปดบ้านนะคะ
อร่อยกลมกล่อมมากแค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณได้แล้วน้ำพริกไตปลาแห้ง
อร่อยเด็ดเผ็ดร้อนหอมสมุนไพรทานคู่กับผักสด
แล้วก็ข้าวสวยร้อนนะโอ้โหฟินเกินบรรยายนะคะ
พี่พึ่งเจ้าของสูตรที่เปิดเผยให้เราฟังเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
สูตรน้ำพริกไตปลาแห้งนี้นะเกิดมาจากทางญาติ
ญาติของเขาเนี่ยมาจากทางภาคใต้ก็คือส่งน้ำไตปลาแห้งน้ำไตปลามาให้
เพื่อที่จะมาให้ทำแกงไตปลาแต่ว่าด้วยความที่ปริมาณมันมากไง
ทำน้ำแกงแล้วแบบยังเหลืออีกอะเหลือน้ำไตปลาอยู่มันก็เสียดาย
จะทิ้งก็ยังไงอยู่นะก็เลยคิดค้นสูตรถนอมอาหารขึ้นมา
ด้วยการแปรรูปน้ำไตปลามาเป็นน้ำพริกไตปลาแห้งขึ้น
ดีจัง เออดีมากแล้วก็ประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยมีร้านอาหารอยู่แล้ว
ก็เลยนำสูตรนี้มาให้ลูกค้าได้ชิม
พอชิมกันโอ้โหติดอกติดใจมาขอสูตรขอให้ทำกิน
ก็เลยทำขายแบบขายดิบขายดีด้วยนะคะ

จากแกงไตปลากินเบื่อแล้วเราก็ลองดัดแปลงทำ
ลองทำเป็นน้ำพริกไตปลาแห้งดูก็ลองให้ลูกค้าชิม
ลูกค้าก็บอกเอออร่อยนะว่าอย่างนี้

ก็นี่คือต้นเหตุในการที่พี่มีออเดอร์
กินเข้าไปแล้วติดอกติดใจเมื่อไหร่จะทำอีกล่ะ
ก็เลยทำขายซะเลยแล้วกันสำหรับใครที่สนใจน้ำพริกไตปลาแห้ง
นี่นะคะเป็นน้ำพริกไตปลาแห้งพิษพึ่ง
ชื่อเก๋ไหม น่ารักนี่
เจ้าของร้านเขาคือพี่พึ่งนะ
สั่งเลยค่ะคุณผู้ชมกระปุกละสามสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
พิษพึ่งภาษาอังกฤษหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้นะจ๊ะ
ทำเป็นเล่นไปนะน้องใบตองคุณผู้ ชมครับ จ้าจ้า
ไอ้น้ำพริกไตปลาแห้งเนี่ยนะขายเนี่ยคนต่างชาติเขาชอบนะ

กลับไปต่างประเทศเยอะมาก
แล้วเขาทำไงรู้ไหม เขาเอาไปแช่ช่องฟรีซ อย่างนั้นจริงๆอันนี้ไม่ได้โม้ แช่ ใช่ไหม เก็บไว้ทานได้นาน
คุณผู้ชมถ้าใครมีฝีมือและอยากจะลองทำเป็นอาชีพเสริมแบบพี่คนนี้
ลองทำดูได้นะคะเป็นการถนอมอาหารอีกรูปแบบหนึ่ง
เพราะว่าไหนเราก็มีน้ำไตปลาแล้ว
แกงไตปลาเบื่อแล้วก็ทำเป็นน้ำพริกแล้วกัน